มาดูความคืบหน้าคดีที่เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรกันก่อน
เริ่มต้นจากเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งถูกเผานั่งยางอยู่ในป่า
เจอหลักฐานเป็นยางรถยนต์สองเส้น
แล้วก็เจอชิ้นส่วนอวัยวะของผู้ชายคนนี้นะคะ
ชิ้นส่วนอวัยวะที่เป็นหลักฐานสำคัญก็คือ

ขาข้างนี้มีรอยสักอยู่

สาวไปหาว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร

ก็เลยมีผู้ต้องสงสัยชื่อว่านางสาวรุจิรา
ตำรวจไปตามถึงบ้านไม่เจอตัวนางสาวรุจิรา

แม่บอกว่านางสาวรุจิรามีสามีเป็นชาวต่างชาติสองคน

ไปกับชาวต่างชาติที่เป็นแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศส
ตำรวจก็ไปขอหมายค้นเข้าไปตรวจค้นในบ้าน

ที่นางสาวรุจิรากับแฟนนุ่มคนใหม่ที่เป็นชาวฝรั่งเศส

ว่าไปฆ่านายคูเซเปสเตฟานีชาวอิตาลีอายุ หกสิบเอ็ด ปี
ก็เลยมีการออกหมายจับนะคะ

คุณอาริยาไปจับนายอาโมรีแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสได้ก่อนเมื่อวานนี้
แล้ววันนี้ก็จับตัวนางสาวรุจิราได้
ไปหนีหลบอยู่บนต้นลำไย
ใช่ค่ะปีนขึ้นแล้วก็ตำรวจต้องล้อมจับ
สุดท้ายเธอลงมาแล้วเธอบอกว่าเธอเสพยาเสพติดไปด้วยนะ
ใช่เสพยาเสพติดจะได้มีแรงในการหนี

ตำรวจบอกว่าสภาพร่างกายคือโซมเลยล่ะนางสาวรุจิรานะคะ

ต้นลำไยก็มันก็โล่งนะคะมันก็มองเห็นนะคะ

เนี่ยค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าย้อนเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมฟังนะคะ

มันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
แล้วก็ตำรวจก็ตามกันมาจนกว่าจะจับตัวได้อย่างที่บอกว่า สิบเอ็ด วันเลยนะคะ
เริ่มต้นตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรบึงนารางจังหวัดพิจิตรได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ
ว่าเจอศพถูกเผานั่งยางอยู่ในป่าละเมาะใกล้อ่างเก็บน้ำ
บ้านบึงทัพจันทร์ที่ตำบลแหลมรังเนี่ยค่ะ
ก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
หลังจากนั้นเนี่ยพลตำรวจรีธวัชชัยมวลนารา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตรพันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจักร
ผู้กำกับการตำรวจภูทรบึงนารางพร้อมพนักงานสอบสวนพร้อมแพทย์เนี่ย
ก็ร่วมกันไปที่เกิดเหตุ
นี่เราทำภาพเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันแบบชัดนะคะ
เห็นร่องรอยก็คือยางรถยนต์สองเส้น
แล้วก็ควันไฟยังคลุ้งอยู่เลยตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
เจอศพผู้ชายตอนแรกคิดว่าเป็นคนไทย
เจอศพผู้ชายคนนึงอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี

สภาพศพถูกไฟเผาไหม้เป็นบางส่วนเจออวัยวะอยู่บางส่วน
ก็คือท่อนขาด้านขวา
ท่อนขาข้างขวาเนี่ยมีรอยสักยาวไปถึงน่องเลยนะคะ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุเจอเหรียญที่เป็นเหรียญต่างประเทศหล่นอยู่
เจอกระเป๋าขนาดใหญ่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
สิ่งต่างเหล่านี้ตำรวจเขาก็รวบรวมไว้เพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วคนร้ายก็อำพรางศพแยกเป็นสองชิ้นส่วนค่ะ
เคลื่อนย้ายศพเอามาเผาก็คือเผานั่งยางก็คือเอายางรถยนต์มาค่ะ
แต่ว่าพอเผาแล้วเนี่ยศพยังไหม้ไม่หมด
เหลือชิ้นส่วนและชิ้นส่วนของศพเนี่ยทำให้ตำรวจแกะรอยล่าคนร้ายได้นะคะ
ซึ่งทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบึงนารางก็บอกว่า
นำชิ้นส่วนต่างที่เจอในจุดเกิดเหตุตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม
ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก
เพื่อติดตามตัวผู้ตายว่าผู้ตายจริงแล้วเป็นใคร
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ตอนนั้นนะคะว่าญาติใครหาย
ใครแบบมีญาติศูนย์หายที่แบบหายไปหลายวันเนี่ย
ติดต่อได้นะไปขอรายละเอียดได้นะที่สภ.บึงนาราง

ใช่ค่ะคือวันที่สิบเก้าทีนี้คุณผู้ชม
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะ
ถัดมาก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
หลังจากที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาหลักฐาน
ตำรวจเขาก็สืบจากชิ้นส่วนขาที่มีรอยสัก
ก็ไปตรวจดูรอยสักค่ะว่าเอ๊ะรอยสักเนี่ย
มันคล้ายกับรูปกราฟิกที่ชาวต่างชาติ

แล้วทีนี้ค่ะตำรวจก็ไปสืบ
แล้วก็ทราบว่าผู้ตายน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่หายตัวไป
ทีนี้แหละตำรวจก็เลยมั่นใจขอหมาย
ไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็คือนางสาวรุจิราเอี่ยมละไม้

ซึ่งเธอคบหากับชาวต่างชาติสองคน
คนหนึ่งเป็นชายอิตาลีวัย หกสิบเอ็ด ปี
อีกคนนึงเป็นชายชาวฝรั่งเศสอายุ สามสิบสี่ ปี
ทีนี้ตอนที่เข้าไปที่บ้านเนี่ยนะคะ

เป็นเอกสารของนายคูเซเป้สเตฟานี

มีหนังสือเดินทางมีข้าวของเครื่องใช้

ซ่อนเอาไว้อยู่บนเพดานที่บ้านเธอ
อกจากนั้นก็ไปตรวจยังเจอพวกคราบเลือด
เส้นผมอยู่ในกองไฟข้างบ้าน
มีพวกรองเท้ากุญแจถ่านที่ใช้ก่อไฟยางรถยนต์
แล้วก็เจอแผ่นรองเท้าในรถยนต์เนี่ย

ตำรวจเก็บทั้งหมดเลยนะคะเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ส่งไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าต้องการที่จะหาความเชื่อมโยงของคดีนี้
และสิ่งสำคัญค่ะตำรวจเจอข้อพิรุธมากขึ้น
เมื่อแม่ของ นางสาวรุจิราเนี่ยนะคะ
เขาบอกข้อมูลคือบอกกับตำรวจ
ตำรวจถามว่าลูกสาวคุณแม่อยู่ไหน
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่ที่บ้าน
เดินทางไปที่กรุงเทพไปกับแฟนนุ่มอีกคนนึง
ก็คือนายอาโมรี ริโกวัย สามสิบสี่ ปีที่เป็นชาวฝรั่งเศส
ทีนี้ต่อมาค่ะพลตำรวจตรีธวัชชัยมวลรา

ก็เรียกชุดสอบสวนคดีนี้มาประชุม
เพื่อที่จะร่วมวางแผนติดตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
เป็นเหตุอุกชะกันเป็นคดีสะเทือนขวัญคนในพื้นที่นะคะ
เพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมขนาดนี้มาก่อน
โดยพลตำรวจตรีธวัชชัยก็เปิดเผยค่ะ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนเชื่อว่าผู้ตายคือนายคูเซเป้
แล้วตั้งสาเหตุเอาไว้สองประเด็นมีประเด็นเรื่องของชู้สาว
กับอีกเรื่องหนึ่งคือผัวพันหรือว่าอาจจะหักหลังกันเองในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
เลยส่งชุดสืบลงพื้นที่แล้วก็ตามล่าตัว
ประสานไปด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเลยนะคะ
สกัดจับผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
เพราะว่าตอนนั้นตำรวจก็กลัวว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
อาจจะมีการหลบหนีออกนอกประเทศทางชายแดนทางภาคเหนือ
ทีนี้ถัดมาค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสาม มกราคม
ตำรวจบึงนารางเนี่ยก็มีการเชิญตัวลูกของนายคูเซเป้
ที่คาดว่าจะเป็นเหยื่อที่ถูกเผาเนี่ยนะคะ
เชิญลูกให้เดินทางมาจากเชียงใหม่
เพื่อขอดูหลักฐานจากตำรวจสพบึงนราง
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็นำลูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ
หาว่า ดี เอ็น เอ เนี้ยจะตรงกับศพที่ถูกเผานั่งยางไหม
ถัดมาค่ะ ยี่สิบสี่ มกราคม
พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรบึงนาราง
ก็มีการนำพยานหลักฐานไปขออนุมัติ
คราวนี้ออกหมายจับจากศาลจังหวัดพิจิตรแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนค่ะ คือนางสาวรุจิรา และนายอาโมรี
ข้อหาเป็นแจ้งข้อหาหนักสองข้อหาเลยนะคะ
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือการปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
พอสารอนุมัติหมายจับแล้วตำรวจก็มีการจัดชุดสืบสวน
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคหกค่ะแล้วก็ตำรวจกองปราบปราม
ทีนี้ออกตามล่าผู้ต้องหาสองคนนี้เพราะว่าตำรวจเขาก็มีข้อมูลไงคะ
แต่ตอนที่ตำรวจเขามีข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยเป็นสีเทาฟ้า
ทะเบียนกไก่คควาย หนึ่งสามเจ็ดสี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
บอกว่าคันนี้นี่แหละ แล้วก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
จนสื่อไปแล้วก็รู้ว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ที่จังหวัดตากอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจก็มีการตั้งรางวัลนำจับด้วยนะตอนนั้นนะคะ
ให้ผู้ที่ชี้เบาะแสคนร้ายเนี่ยสองหมื่นบาท ที่คุณผู้ชมเห็นสีรถมันเปลี่ยนไปเนี่ย
คนร้ายเขาก็มีการที่ใช้สีสเปรย์เนี่ยพ่นเพื่อที่จะพรางไม่ให้ตำรวจ รู้ว่าคือรถคันนี้เนี่ยนะคะ ใช่
จากสีฟ้าๆเทาๆที่ เห็นตอนแรกก็กลายเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ใช้สีสเปรย์พ่นให้ เป็นสีดำอืม ค่ะ อืม
ตำรวจเขาสาวต่อนะคะเนี่ยจากสีนี้ สีต่างกันเลย
มกราคมคุณผู้ชม มีเบาะแสจากกล้องวงจรปิดค่ะจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดตากนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนเขาเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปขาย เพื่อจะเอาเงินที่ได้จากการขายโทรศัพท์มือถือเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายในการหลบหนีซึ่งเดี๋ยว
มีภาพเลยเห็นหน้าสองคนชัดเจน
เอาโทรศัพท์มือถือไปขายนะคะ
มกราคมตำรวจบอกว่ารู้ที่ซ่อนตัวละ
รู้ที่ซ่อนตัวของผู้ต้องหาทั้งสองคนเขาไปหลบอยู่ในสวนลำไย
ท้ายหมู่บ้านบ้านชัยมงคลหมู่สิบตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึง เจอแต่รถ
แล้วรถจากสีเมื่อสักครู่นี้กลายเป็นสีดำไปแล้วนะคะ
แล้วก็ไปเจอเต็นต์ที่พักไปเจออุปกรณ์สนามเหมือนกับใช้ปรุงอาหารกันนะคะ
มีสุนัขพันธ์ไทยสีดำผูกมัดเอาไว้กับเต็นต์
แต่ไม่เจอตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ตำรวจเขาก็กระจายกำลังปิดค้นล้อมสวนลำไยเลยนะคะ
สิ่งที่เจอเจอแค่แบบนี้เหมือนไปตั้งแคมป์หุงหาอาหารกัน

ตำรวจกระจายกำลังล้อมสวนลำไยจนสุดท้ายช่วงค่ำเมื่อวานนะคุณผู้ชม
เจอนายอาโมรีนะคะ ไปซ่อนตัวอยู่ริมคลองวังเจ้า
ใกล้กับเต็นต์ตรงเนี้ยไม่ไกลเท่าไหร่เจอคนเดียวเนี่ย

แต่นางสาวรุจิราหนีไปไม่เจอนางสาวรุจิรา
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายอาโมรีไปสอบปากคำที่สพบึงนาราง
เบื้องต้นให้การภาคเศษนะคะ
นายอาโมรีบอกว่าไม่ได้ลงมือฆ่า
แต่รู้รู้ว่านางสาวรุจิราเนี่ยวางแผนฆ่านายคูเซเป้
แล้วก็บอกว่านางสาวรุจิราเนี่ยชวนให้มาเป็นบอดี้การ์ดระหว่างหลบหนี
นางสาวรุจิราบอกว่าเนี่ยเธอรู้จักพื้นที่ที่ซ่อนตัวเป็นอย่างดีเลยนะ

แต่จริงแล้วตรงนี้เป็นบ้านเกิดของเขา
เขาเกิดที่นี่แต่เขาย้ายไปอยู่ที่พิจิตร
อ้างว่ารู้แหล่งรู้แหล่งหลบซ่อนตัวก็พากันหนีเนี่ยค่ะ
สุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมช่วงสาย
ตำรวจก็ปิดล้อมพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดที่ได้ตัวนายอาโมรีนะคะ

ชาวบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเจอนางสาวรุจิราค่ะ
นางสาวรุจิราไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไปซื้อบุหรี่ราคาห้าสิบเก้าบาทเนี่ย
ค้าในหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านเขาบอกชัดเจนเลย โอ้โหแต่ตอนที่ไปซื้อนะเขาก็พรางตัวนะใส่หมวกดำใส่แจ็คเก็ตคลุม

ข่าวใหญ่นะชาวบ้านจำได้ค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าพอซื้อของเสร็จเนี่ย
ตำรวจก็ตามไปก็เจอจริง
ตำรวจเขาปิดล้อมนะคะปิดล้อมตรวจค้น
นางสาวรุจิราไปซ่อนอยู่บนต้นลำไยคุณผู้ชม
ไปอยู่บนต้นไม้แต่หนีไม่พ้นหรอก
หนีไม่พ้นจริงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องปีนลงมาเพื่อมอบตัวนะคะ
เธอสารภาพว่าเสพยาบ้าไปสามเม็ด
จะได้มีแรงในการหลบหนีอยู่บนต้นไม้แบบนี้ค่ะ
แต่รุจิราก็ซัดทอดแฟนซัดทอดกันไปมาค่ะ ค่ะ
รุจิราซัดทอดแฟนว่าอาโมรีแหละเป็นคนวางแผน

ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าแฟนนุ่มชาวอิตาลี
สุดท้ายก็ต้องถูกควบคุมตัวไปนะคะ
เพื่อดำเนินคดีที่สพบึงนารางนะคะ

บอกว่านางสาวรุจิราสุดท้ายเนี่ยรับสารภาพ
ตัวนายอาโมรีเนี่ยเป็นคนลงมือสังหาร

ส่วนตัวเธอเนี่ยแบกศพขึ้นรถค่ะเป็นคนช่วยแบกศพขึ้นรถแล้วก็เอาไปเผานั่งยางเพื่อทำลายหลักฐานแต่ตำรวจบอกว่าฟังไปฟังมาจากนางสาวรุจิราจากนายอาโมรีเหมือนซัดทอดกันไปมาคุณ อริยา ยังให้การภาคเศษกันอยู่นะคะรับบางเรื่องบางเรื่องปฏิเสธแล้วก็อืมค่ะ ข้อมูลมันแย้งกันมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะค่ะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาเลยคาดว่า ตัวคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้
มีดในการฆ่าแล้วก็เอาศพไปเผานั่งยางในป่าแต่ตำรวจเขาบอกว่ามั่นใจในหลักฐานที่มีเชื่อว่าสามารถส่งฟ้องศาลได้ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะยังคงให้การภาคเศษแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาอยู่นะคะเดี๋ยวเนี่ยรอดูความคืบหน้าในเรื่องของคดีความต่อไป